คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของธุรกิจไอทียักษ์ใหญ่กันบ้าง
ตอนนี้มีการขยับขยายมีการเคลื่อนไหวกันค่อนข้างน่าสนใจนะครับ

รวมทั้งในประเทศไทยเราจะเติบโตแข่งขันกับต่างประเทศได้หรือไม่
วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ

จากในส่วนของตลาดทุนนักลงทุนค่อนข้างมาก
แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันเชื่อมโยงกับชีวิตของเราในอนาคตนะครับ
อย่างญี่ปุ่นในสหรัฐได้เราอนาคตของเราเป็นยังไงบ้างครับคุณชัยพร
ครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเราอาจจะต้องมีการส่งเสริมนะครับ
หลักเลยผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลพยายามส่งเสริมอยู่
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นกองทุนที่จะมาเน้นนะครับช่วยเหลือนะครับลงทุนร่วมกับธุรกิจใหม่ๆนะครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยรัฐบาลก็ต้องสนับสนุนในเรื่องของโครงสร้างภาษีนะครับ
อันที่สามเองเนี่ยผมคิดว่าโดยหลักสูตรและการเรียนการศึกษาในบ้านเราเนี่ย
จะต้องเน้นในเรื่องของการ สร้างคิดค้นประดิษฐ์มากขึ้นนะครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ในส่วนของตัวบริษัทใหม่ๆของประเทศไทย
นักคิดค้นของประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะก้าวสู่ในส่วนของตลาดการแข่งขันในเวทีโลกได้นะครับ
บ้านเราตอนนี้อาจจะยังอยู่ในลักษณะที่เรายังตามหลังเพื่อนบ้านอยู่นะครับ
เรายังอยู่ในลักษณะที่ซื้อซอฟต์แวร์มานะครับ
ก็ต้องบอกว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับกำลังเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่มาของบริษัทนะครับที่ให้บริการทางด้านมือถืออยู่นะครับ
แต่แน่นอนสิ่งหนึ่งที่เรากำลังเห็นก็คือการใช้โทรศัพท์คุยกันในภาวะปกติเนี่ยมันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ
หลายท่านเดี๋ยวนี้ก็แชทกับเพื่อนผ่าน ไลน์มากขึ้นแทนที่จะโทรคุยกันเหมือนเดิมนะครับ
ฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันค่อยๆเป็นลักษณะของพฤติกรรมที่ค่อยๆเปลี่ยนไป
ยังต้องอยู่ในภาวะที่ใช้งบเยอะอยู่นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยผู้ลงทุนในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับตอนนี้เราจะเน้นในบริษัทที่ให้เงินปันผลสูงๆไว้ก่อน นะครับครับ
แต่ว่ากลุ่มนี้แนะนำสั้นๆเลยครับว่ายังคงน่าถือครองแล้วก็ลงทุนระยะยาวต่อไปใช่ไหมครับคุณชัยพร
ครับก็สำหรับการลงทุนในเชิงของระยะยาวนะครับผมคิดว่ายังอยู่ในภาพที่ เติบโตได้นะ ครับครับ
กระแสเงินสดยังอยู่ในภาพที่ยังค่อนข้างโอเคครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณคุณชัยพรมากนะครับสำหรับคำแนะนำวัน นี้ครับครับ

ก็ยังคงน่าถือครองแต่ว่าเป็นการลงทุนระยะยาวเพราะว่าอนาคตนั้นน่าจะเติบโตได้มากกว่านี้ เราอาจจะขึ้นไปเทียบเท่ากับบริษัทต่างประเทศเช่นในญี่ปุ่นหรือว่าในสหรัฐได้ก็ต้องรอกันยาวๆหน่อยนะครับ